คราวนี้มาดูคุณถอนหายใจ

เพราะว่าค่าไฟอะค่าไฟที่บ้านเราจ่ายอะแล้ว

อาจจะไม่ได้เกิดจากการใช้ไฟของคุณเอง
ไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าไอ้ค่าไฟเนี้ย

ลองดูคลิปต้นเรื่องนี้ก่อนเลยค่ะ เข้าตู้นี้ สายไอ้เสาฝั่งนี้เสาฝั่งนี้ที่จริงมันอยู่ด้านหน้ามันต้องใส่ตู้นี้ แต่เขากลับเอาสายไปใส่ตู้นี้ ก็คือหลัง A เนี่ยมันมันจ่ายมาประมาณ สองหมื่นแปดพัน อีกหลังนึงประมาณแสนสี่
กำลังจะบอกว่าคุณชักเยอะไปแล้ว นี่คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยนะ
ทางฝั่งคนที่เขาได้รับผลกระทบ
ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยคือคุณชายานัท

อยู่ในโครงการบ้านจัดสรรที่ลำลูกกา

เอาคลิปนี้แหละมาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะอะไรอะทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

กลายเป็นว่าไปติดมิเตอร์ไฟสลับกัน
สลับสายกันกับบ้านข้างฮะ
คือเรื่องของเรื่องแต่ก่อนที่เธอย้ายมาอยู่บ้านนี้นะฮะ
กัดฟันในการจ่ายค่าไฟไปเดือนแรก สี่ห้าพัน บาท

เคยร้องนิติบุคคลเคยร้องการไฟฟ้าแล้ว
เขามาตรวจสอบดูก็บอกปกติ

พอทดลองไม่อยู่บ้านเสร็จแล้วปั๊บปิดทุกอย่างไว้หมดเลยนะ

แต่พอกลับมาถึงกลายเป็นว่าค่าไฟของเธอเดือนนั้น

อ้าวบ้านฉันสับคัทเอาท์เรียบร้อยแล้ว

นี่ไงก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะคือถ่าย
แล้วก็ไปให้ทางการไฟฟ้าได้ดูได้ตรวจสอบ

เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ไม่ไหวนะ
คุณถ้าเกิดว่านับดูย้อนไปนะ
เดือนคือ สอง ปี สี่ เดือนที่เธอจ่ายค่าไฟมาเนี่ย

กัดฟันจ่ายเธอเห็นความผิดปกติแบบนี้
เธอก็เลยให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตรวจสอบ
สุดท้ายยอมรับว่าอะไรรู้ไหมคุณ
มิเตอร์ไฟสลับกันสายสลับกัน
ไอ้บ้านที่จ่ายถูกคือบ้านข้างเธอ
ก็บ้านข้างจ่ายใช้ไฟเยอะแต่จ่ายเดือนหนึ่งสี่ห้าร้อยอะ
เออก็คือมาจ่ายไฟของเธอนี่แหละ

มันดันสลับสายกันฮะพอเธอรู้ความจริงแบบนี้

ก็เลยมาฟ้องเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
ฟังพี่ชัยนัทค่ะ ขอความเป็นธรรมให้กับ พี่ผู้จ่ายค่าไฟแทน บ้านที่สลับกัน กว่าแสนบาท ทนทรมานยาวนานกว่า ยี่สิบแปด เดือน ตั้งแต่วันที่ซื้อบ้าน เพราะเราซื้อ มาจากองค์กรที่น่าจะขายบ้านที่ผ่าน
การขายบ้านมีบ้านที่มาตรฐาน ขายให้เรา
และเราก็เชื่อว่าการไฟฟ้าจะใส่ใจเยียวยาเรา
มากกว่าที่แค่คืนเงิน เพราะมันเงินของเรา
ยังไงได้ยังไงเราต้องได้แน่
ถ้าไม่ได้พี่คงต้องฟ้องสื่อและฟ้องศาล
นี่คุณคิดดูสิจ่ายมาตั้งนาน

ว่าสายไฟมันต่อเข้ามิเตอร์มันสลับกัน
นะครับแต่ทีนี้จะเรียกร้องเงินที่จ่ายไปยังไงดี

ทางด้านผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาลำลูกกาหน่อยนะคะ

คือก็ชี้แจงก่อนเรื่องนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเรื่องจ่ายเงินนะ

เรื่องสายไฟเนี่ยการเสียบสายผิดมิเตอร์สลับกันเนี่ย
เกิดจากว่าช่างของทางโครงการหมู่บ้านจัดสรร
เขาติดสายไฟแล้วมันเป็นสายไฟแบบใต้ดินไงคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้หมู่บ้านหรูแพงเขาเป็นสายไฟใต้ดินฝังดินหมดแล้ว

ถ้าเป็นสายไฟลอยนะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาเห็น
สายไฟลอยที่มันโยงเข้าบ้านนี้โอเคเอามาเสียบมิเตอร์นี้ถูกต้อง
คือมันไล่ง่ายแต่พอสายไฟใต้ดินเนี่ย
เขาเอาสายสอดใส่ใต้ดินใช่ไหม

ที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันของหลังไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่

อันนี้ก็เลยเป็นความผิดของทางช่างของประจำหมู่บ้านด้วย

ไอ้เงินที่จ่ายแสนสองอะ
ทางพี่ชายานัทจะต้องไปเรียกกลับบ้านข้างเอง

มันเป็นเรื่องของหมู่บ้านกับทางการไฟฟ้าหรือเปล่า
แล้วทำไมฉันต้องไปเรียกเงินจากข้างบ้านคืนเองล่ะ
ทำไมคุณไม่เป็นตัวกลางในการประสานให้

ตอนนี้เนี่ยทางการไฟฟ้าเองเนี่ยนะคะ

ปรับปรุงค่าไฟทั้งสองบ้านแล้ว

ง่ายเงินแสนสองเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นแปด

โอนคืนบัญชีพี่ชายานัทแล้วเมื่อวานนะ

การไฟฟ้าต้องไปเรียกย้อนเก็บหรือเปล่า

ฟังเสียงผู้จัดการการไฟฟ้าลำลูกกาเนอะ

ทางหมู่บ้านเขาเป็นคนดำเนินการติดตั้ง

โดยใช้ระบบเดินทางใต้ดิน

อันนี้ทางโครงการเขาจะเป็นคนเดินมา

เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ

เราไม่ได้เป็นคนเดินสายที่จะเข้าบ้าน
ให้กับลูกค้านะครับต้องขอชี้แจงอย่างนี้ อ่า

แต่บ้านที่ไปใช้ไฟและจ่ายน้อย

ยังจ่ายถูกอยู่แต่พอมาเรียกเก็บย้อนหลังน่ะปาดเหงื่อเลยค่ะ

การไฟฟ้าจะมีวิธีในการเรียกย้อนเก็บยังไง

เพราะว่ามันก็เป็นค่าไฟที่ใช้จริงไง
ปวดหัวทั้งสองบ้านเลยฮะเป็นความอะไรคุณ บางคนในโลกโซเชียลบอกสะเพร่า